ส่วนความคืบหน้าสำหรับกรณีที่สาวแกรป
แล้วก็ถูกคนร้ายดักแทงที่จังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านภาวะกันเลยนะกลัวเป็นเหตุการณ์เรียนแบบ
ตอนแรกผู้เสียหายเธอชื่อนางสาวสายฝน
รู้สึกว่าเจ็บที่แขนและลูกค้าช่วยดูให้แล้วก็เรียกรถพยาบาลกับแจ้งตำรวจให้
โชคดีมากคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสองธันวาคมใช่ไหมคะช่วงสามทุ่ม
วันนี้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ ชื่อว่านายตรีภพรอดจุ้ยหรือในปออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักเลยนายปอรับสารภาพเลยบอกว่าผมก่อเหตุจริง
ทั้งแทงสาวแกรฟฟู้ดแล้วก็ดักตีชาวบ้านหน้าสวนน้ำยูโซเทลด้วย
เขาบอกว่าก่อนก่อเหตุเขาเสพยาบ้ามาเขาอยากได้เงิน
ตำรวจก็คุมตัวไปตรวจยึดเสื้อผ้าแล้วก็ไม้หน้าสามที่ไปดักตีชาวบ้าน
รถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนยึดไม่ได้ทั้งหมด
ไปคุยกับนางสังวานแม่ของนายปอคนเกาะเหตุนะคะ
แม่บอกว่าคือลูกชายเนี่ยเพิ่งถูกจับคดียาเสพติดไปเมื่อสองเดือนก่อน
พอออกมาก็โดนให้ออกจากงานแล้วก็ทะเลาะกับแฟนสาวอีก
คิดว่าคงจะเครียดมากก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
เบื้องต้นค่ะตำรวจนำตัวส่งพนักงานสอบสวนไปแล้ว
เตรียมนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ